อายุหกสิบแปดถ้าเป็นเจ้าวาดวัดดัง

อะไรติดคอได้ป่ะ หกสิบแปด

ทอดมันคุณผู้ชมทอดมันอึ๊ก

ดีลูกศิษย์เป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุข

คุณผู้ชมเนี่ยข่าวแบบนี้นะ
ดูไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วฝึกแล้วหัด

โอ้ทำอยู่ตั้งแปดถึงสิบครั้งนะเขาว่า
ทอดมันมันหลุดออกมาจากปากหลวงพ่อครับ
นะครับมันยังเป็นชิ้นอยู่เลยยังไม่ยังไม่เคี้ยวเลยว่ากันเถอะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสายของเมื่อวานนี้
ผู้ประสบเหตุคือพระครูสุพัฒน์ธรรมวัฒน์

เจ้าอาวาสวัดกันมาตุยาราม
เขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานครนี่เอง

มาฉันพระทหารเพลที่วัดดวงแข
ก็อยู่ในพื้นที่สัมพันธวงศ์นะครับ

ระหว่างนั่งฉันพระทหารเพลอยู่นั้น
พระที่ร่วมวงสังเกตหลวงพ่อนะครับ

สะอึกไม่พอแขนขาเริ่มเกร็งเข้าไปดูอาการ
เอ้าทอดมันติดคอทำยังไงอะ

ลูกศิษย์คนที่ผมว่านะที่เป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมาประถมพยาบาลฮะ
ลูกศิษย์วัดนะครับเล่าให้ฟังอีกว่านะครับ
หลวงพ่อท่านไม่มีฟันนะครับแล้วคอท่านก็ใส่ที่ดาม

คราวนี้เวลาจะฉันอาหารลำบากสิคุณผู้ชม
คอก็ดามก้มก็ลำบากฟันก็ท่านท่านก็ไม่มีแล้ว

หลงลืมเนี่ยคือทอดมันท่านกินเข้าไปนะฮะทั้งชิ้นเลย
อย่างไรก็ตามฝากเรื่องนี้อุทาหรณ์คุณผู้ชมไม่ใช่เรื่องเล่น
เราเคยมีข่าวเราเคยอ่านข่าว
นี่แหละครับควรจะชิ้นเล็ก
ชิ้นไม่ใหญ่ไม่เหนียวนะสำหรับผู้สูงอายุนะ
แล้วค่อยเคี้ยวเคี้ยวละเอียดแล้วค่อยกลืน
แล้วที่สำคัญถ้าคุณทำอาหารให้กับผู้สูงอายุ

คุณทำให้เด็กคุณทำให้ลูกยังไงนะคุณทำแบบนั้น

ใช่ไหม เพราะว่านี่ท่านไม่มีฟันด้วยใช่ไหม
ถ้าไม่มีฟันมันเคี้ยวก็ไม่ได้เคี้ยวไม่ละเอียด

เป็นไปได้นะทำอาหารให้ผู้สูงอายุ
ท่านนึกถึงท่านถึงท่านเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
ปลาก็แกะให้ท่านหน่อยเอากล้างออก
เอากล้างออกทอดมันก็หั่นให้ชิ้นเล็กหน่อย
อะไรก็ฉีกได้ฉีกอะไรหั่นได้หั่น
นะครับเรื่องเล็กน้อยนะครับ

และที่สำคัญฝึกนะฝึกนะ
เวลาติดคอใช่ไหม อ่าเนี่ยฮะฝึกนะ

นึกถึงคุณย่าเลยที่บ้านก็ต้อง
สมมุติขนาดหมูปิ้งนะ ต้องหั่นให้ชิ้นเล็กขนาด ว่าท่านใส่ฟันปลอมนะอา นี่ไง ดีมาก
เพราะฉะนั้นสบายใจได้เลยเดี๋ยวจบข่าวเช้าเนี่ย

ให้ละเอียดปุ๊บแล้วก็ถุ้ยออกมา